เรื่องความเชื่อที่เขาไปขอโชคขอลาบกัน
สาธุชนมากราบไหว้กันอย่างเนื่องแน่นเลยกับหลวงพ่อปากแดง
แหมโค้งสุดท้ายแบบนี้ก็มากันเยอะนี่แหละค่ะ
ที่วัดนี้ค่ะวัดพรามณีหรือว่าพระอารามหลวงนะคะ
หรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อของหลวงพ่อปากแดงนี่แหละ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกวัดพรามณีเนี่ยนะคะ
เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งที่มีอายุเป็นร้อยปีแล้ว
แล้วก็บรรยากาศคือร่มรื่นมากนะคะ
จะมีองค์หลวงพ่อปากแดงศักดิ์สิทธิ์ที่พุทธศาสนิกชนให้ความเคารพบูชาอยู่ด้วย
ที่นี่ก็เลยบรรยากาศบอกเลยว่านี่คุณดูเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว
เข้ามากราบไห้หลวงพ่อปากแดงกันมากมาย
เขาก็จะนำเอากล้วยน้ำว้าหมากพลูพวงมาลัยน้ำแดง
เอามาถวายให้กับหลวงพ่อปากแดงภายในอุโบสถของวัดแบบนี้นะคะ
แล้วนอกจากนี้นะคุณยังมีสิ่งที่สาธุชนให้ความสนใจมากอีกหนึ่งจุด
คือ เฮ้ย โอ้ยา เอาขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยเหรอ นี่ นั่น เฮ้ย
เอางี้น้องใบตองคุณเล่าข่าวก่อน
ก็มันเป็นสิ่งที่สาธุชนเขาให้ความสนใจไง
ดิฉันน้อยใจงอนไม่ให้ดูแล้ว

คุณไปขัดลาบขัดดวงไง

พอแล้วดูแค่นี้แหละตามความเชื่อแล้วแต่
ใครตั้งใจดูก็ดูก็ไปก็ได้กันไง

คุณนี่มันผู้ประกาศข่าวอารมณ์ศิลปิน
แล้วแต่เลยใช่ไหม เออเอา ตามใจ

มีอะไรแวบไปแวบมาแบบนี้แหละนะ